ซึ่งฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงในวันนี้
ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
และรวมถึงปริมณฑลก็มีสาเหตุ
เกิดมาจากความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
จากประเทศจีนที่ได้แผลลงมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ
คาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิดฝนตลอดทั้งสัปดาห์ครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
พบว่ามี สอง ปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทในการสร้างความแปรปรวนของสภาพอากาศ
อย่างแรกก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
มีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้
ในขณะที่บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนนะครับ
ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมใต้และลมตะวันออกเชียงใต้
ปกคลุมภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง
จึงทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงในระยะนี้
โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอด เจ็ด วันต่อจากนี้
คาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิดฝนตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ
ฝนจะตกมากในวันพรุ่งนี้วันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดี
สำหรับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูฝน
ตอนนี้พบว่ามีการพัดปกคลุมประเทศไทยไม่แรงนัก
เนื่องจากกระแสลมบริเวณดังกล่าวถูกเหนียวนำ
เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ก่อตัวอยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอตอนล่าง
ซึ่งมีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุไซโครน
แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
ทางบริเวณภาคใต้และฝั่งตะวันออกของประเทศอินเดียในช่วงกลางสัปดาห์นี้
ซึ่งเมื่อพายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลง
จึงทำให้กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้าพัดปกคลุมประเทศไทย

ซึ่งก็จะทำให้ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ประเทศไทยก็จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น
และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ครับ